เรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า
ถูกต้องตามฤดูกาลแน่นอน นะคะ เชื่อไว้ได้ เลย
ใช่ค่ะแล้วก็พายุฤดูร้อนก็พัดถล่มในหลายพื้น

คนก็เลยสงสัยว่าเดี๋ยวจะหยุดยาวอีกแล้วในช่วงสุดสัปดาห์นี้

ฝนจะตกไหมอากาศจะเป็นยังไงนะคะคุณคุปตนันค่ะ

วันนี้ยังมีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับที่ ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
วันนี้อาจจะแรงหน่อยหลังจากนี้ก็จะทุเลาลง
แต่ว่าในระยะนี้เองตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง

ใครที่จะวางแผนไปเที่ยวทะเลโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน

ดังนั้นใครที่จะวางแผนเดินเรืออาจจะต้องระวังหน่อย
วันนี้มีหนึ่งปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
สัปดาห์ที่ สัปดาห์ก่อนไปตั้งจากตั้งจากกรุงเทพวันนี้ตั้งฉากที่ ตั้งอีกแล้วเหรอคะ
จังหวัดนครสวรรค์ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
ถ้าหากท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆไม่มีฝนเนี่ยนะครับ
จังหวัดไหนบ้างที่เป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังพื้นที่ไหนบ้าง
เป็นพื้นที่เสี่ยงเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
อย่างที่บอกไปเลยครับว่าวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวัน
ที่หลายพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
โดยจากภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆ
ปกคลุมท้องฟ้าเมืองของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
จนถึงณขณะนี้จะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่ประเทศไทย

ยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
สังเกตว่ามีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวก็คือกลุ่มเมฆธรรมดานะครับ
สีเหลืองคือกลุ่มเมฆฝนแล้วก็กลุ่มเมฆที่มีลักษณะเป็นสีส้ม
ก็คือกลุ่มเมฆที่ก่อยอดสูงจนยอดมีอากาศเย็นจัดเป็นกลุ่มเมฆขนาดใหญ่
และนี่แหละครับเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงลูกเห็บตกด้วย
วันนี้มีหลายจุดหลายพื้นที่นะครับที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์พายุฤดูร้อน
ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
มีจังหวัดไหนบ้างเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยหรือเปล่า

ภาคอีสานในบริเวณจังหวัดนคร
ราชศรีมาชัยภูมิเลย
หนองบัวลำพูขอนแก่นอุดรธานีหนองคาย
นี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่ตลอดทั้งวันนี้
ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์พายุฤดูร้อน
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเน้นย้ำเลยนะครับ
สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงต่างบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงต่าง
โฆษณาขนาดใหญ่เสาไฟฟ้า
ยังคงต้องเฝ้าระวังใครที่จะเดินทางสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าว
ในช่วงที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
อย่างที่บอกเลยครับทั้งฝนที่ตกลงมาลมกระโชกแรง
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดลูกเห็บตกด้วยแบบนี้
อาจจะยังคงสร้างความเสียหายได้ในหลายพื้นที่นะครับ
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศในวันนี้
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนั้น
เป็นเรื่องของกระแสลมจากสองทิศทางที่
เลื่อนที่มาปะทะกันหรือว่าเคลื่อนที่มาพัดสอบกันครับ
เป็นกระแสลมจากบริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
ปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสาน
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ยังคงได้รับปัจจัยความชื้นอย่างต่อเนื่อง
โอกาสที่จะทำให้เกาะตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆ

แน่นอนครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งตะวันตกนะครับ
เคลื่อนที่มาปะทะกันกระแสลมฝั่งตะวันตก
หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัด

บริเวณที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง

ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
ถ้าหากกลุ่มก้อนเมฆมีความชื้นเพียงพอ

ให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ

หากเราพิจารณากระแสลมในระดับสูง

พบว่าตอนนี้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ของคลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้นสามารถที่จะเหนียวนำ
ความชื้นจากพื้นผิวลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองได้เช่นเดียวกัน

สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก

ในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยแน่นอนครับ
วันนี้หลายจุดบริเวณตอนบน

เพราะว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

จะเหนียวนำทำให้เกิดลูกเห็บตกได้
ภาพรวมสถานการณ์ฟ้าฝนในไทยวันนี้

กันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ช่วงสายวันนี้ครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนปกคลุม

ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง

บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

เริ่มมีโปรยปลายบ้างในบางจุดบาง

หลายพื้นที่ช่วงค่ำคืนนี้
น่าจับตาเลยทีเดียวอุบลราชธานีศรีสะเกดสุ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ

นี่คือฝนตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ

ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวในระยะนี้
โดยเฉพาะเที่ยวทะเลในฝั่งอันดามัน
อาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนนะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางฝนเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณ
พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมากยิ่งขึ้น
ช่วงสายวันนี้จะเริ่มต้นในบริเวณ

เดิมส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณตอนกลาง

แถวบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ

เนื่องฝั่งอ่าวไทยจะเน้นตก
บริเวณจังหวัดสงขลาดังนั้นฝนที่ตกแบบ

พิเศษมาดูอุณหภูมิกันบ้างนะครับ

งาภูเก็ตสูงสุดอยู่ที่ประมาณ
สิบแปด องศาเซลเซียตในขณะ

อุณหภูมิวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมา
แต่ปัจจัยอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศ

ไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสคำนวณต่อไป

ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตจากฝนที่ตกลงมา

มาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและ
ริมณฑลฝนนั้นยังคงมีโอกาสตก

ที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงในบริเวณ
ที่ทางตอนบนพรุ่งนี้ครับ

อุณหภูมิวันนี้สูงสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ
สี่สิบ องศาเซลเซียสฝนที่ตกลงมาอาจจะดับ
ร้อนได้บ้างในบางพื้นที่สุดสัปดาห์นี้ใคร

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษ
ณะอากาศทั่วไทยยังไงใคร
ทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าจะต้องออกไป

ทีเดียวคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตาม

ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ในภาคฝั่งอันดามันนะครับ
ในภาคฝั่งอันดามันนะครับ
ในภาคฝั่งอันดามันนะครับ

ในภาคฝั่งอันดามันนะครับ
ในภาคฝั่งอันดามันนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป